ไปดูความคืบหน้าวิหารกลางน้ำที่ลบบุรีพังถล่มลงมานะครับ
จากการตรวจสอบล่าสุดพบว่าโครงสร้างในการก่อสร้างนั้นไม่ได้มาตรฐาน
ทำให้มันรับน้ำหนักไม่ไหวแล้วก็พังลงมาทั้งหลังแบบนี้ครับ
นี่คือสภาพความเสียหายของวิหารกลางน้ำวัดสะพานนาคซุดตัวลงมา
ทำให้ชิ้นส่วนวิหารแตกหักพังเสียหายผนังก็มีรอยแตกร้าว
โชคดีนะฮะไม่ได้มีคนเจ็บหรือว่าเสียชีวิต

ข้างในนั้นประดิษฐานเป็นรูปหล่อหลวงพ่อปาน
รูปหล่อสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังศรีนะครับ
แล้วก็หลวงพ่อฤษีลิงดำตั้งอยู่ที่บริเวณกลางสระน้ำของวัด ตอนนี้อยู่ระหว่างการตกแต่งปูพื้นด้าน
ตอนนั้นกำลังนั่งให้อาหารปลาอยู่ตรงที่บริเวณทางเดินวิหารกลางน้ำ
เพื่อนสองคนจากนั้นมีได้ยินเสียงดังคลื่น

เนี่ยค่ะสักพักหนึ่งคลื่นเนี่ยแล้วพังซุดลงไปตกน้ำแบบนี้แหละครับ
ปูนก็หล่นลงมาสิ่งของมากมายก็ร่วงลงน้ำ
ตอนนั้นตกใจมากไม่กล้าขยับตัวไม่กล้าวิ่งหนี
ไม่รู้จะทำยังไงไงกลัวขยับแล้วมันไอ้ที่ยืนอยู่มันจะพังไปด้วย

ก่อนที่จะมีจังหวะพากันวิ่งออกมาได้อย่างปลอดภัยครับ
ส่วนประธานกรรมการบริหารวัดนายอุดมศักดิ์พลอยบุตรบอกว่าวิหารกลางน้ำเนี่ย
เริ่มสร้างขึ้นมาตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมปีห้าแปด
ทางวัดไม่มีเงินก้อนก็ทยอยสร้างไปเรื่อยไปเรื่อย

จนไปเสร็จเมษายนที่ผ่านมา
แล้วก็เปิดให้ประชาชนเข้าไปกราบศักระบูชาได้ห้าหกเดือนแล้ว

แต่ว่าทุกปีก็จะมีการจัดงานประเพณีลอยกระทงที่สระน้ำเนี่ย

แต่ว่าช่วงที่เกิดเหตุเขาสูบน้ำเข้าไปเยอะเลย
เพื่อให้น้ำมันแบบกลับเก็บเอาไว้ใช้ในตอนที่เป็นหน้าแรง
แต่ว่าตอนที่จัดงานน้ำมันก็ลงหน่อยนะครับ

กับการที่วิหารกลางน้ำพัง
เพราะว่าเป็นส่วนรวมใจของชาวบ้านด้วย
แต่เชื่อว่าเป็นเพราะว่าเป็นบารมีขององค์พระที่ประดิษฐานอยู่ข้างใน
ทำให้ไม่ได้มีใครเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
รวมทั้งพระพุทธรูปก็ยังอยู่ในสภาพที่ไม่แตกหักด้วย
แต่ชาวบ้านบอกว่าอีกสี่วันหวยจะออกแล้วทำยังไงดีล่ะ
ไหนมันก็เกิดเหตุก็ตีเลขซะเลย
เออเอาพาไปเสี่ยงโชคตามกัน
อธิษฐานว่าอ้าวเนี่ยนะถ้าพวกเราถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
เดี๋ยวจะเอาเงินที่ได้ไปร่วมกันสร้างวิหารนี้ขึ้นมาใหม่

เขาพูดเมื่อไหร่สาธุไม่ใช่เหรอ

ชาวบ้านที่ติดกิ๊บเขาพูดว่าสี่หกสี่หกเฮ้ยหูแว่วป่ะเนี่ย แต่มีบางคนก็บอกว่าสองสามใช่ไหม
คุณอาริยาเราเข้ารายการบอกว่าได้ยินว่า
คุณผู้ชมเราไม่ได้ใบ้อะไรแต่ชาวบ้านพูด

ประทัดที่เราอ่านไปสองวันก่อนจำได้ไหม

เป็นความเชื่อสู่บุคคลแล้วแต่ละกัน
ใครจะได้ยินอะไรก็แล้วแต่ก็เอาไปเสี่ยงโชคเอาละกันนะฮะ
โดยเมื่อวานทางด้านของโยธาธิการแล้วก็ผังเมืองจังหวัดลบบุรี
เขานำทีมไปตรวจสอบเอ๊ะมันพังได้ยังไงเขาบอกว่า
มีการเสริมเหล็กไม่สมบูรณ์ซึ่งเมื่อวานเรามีการตั้งข้อสังเกตไว้เห็นไหม
เหล็กมันบางมันน้อยแล้วก็ไม่ถูกตำแหน่งตามหลักวิชาการ
รวมทั้งถึงการก่อสร้างตัววิหารเองฐานรากเองไม่มีความต่อเนื่อง
ทำให้ฐานรากไม่มั่นคงก็ซุดตัวลงมา
เบื้องต้นทางวัดปิดพื้นที่นี้ไม่ให้คนเข้าไป
กว่าจะมีการซ่อมแซมแล้วก็ให้มันเป็นสภาพที่สามารถที่จะ ใช้งานได้
แล้วก็หลังจากงานลอยกระทงวัดเองจะสูบน้ำออกจากสระ
แล้วก็ให้ทางด้านของโยธาธิการไปตรวจสอบ
แล้วก็จะมีการซ่อมแซมเพื่อเปิดให้ประชาชนเข้าไปกราบศักระได้อีกครั้งหนึ่ง
ขอให้ชาวบ้านเขาถูกหวยจะได้มีเงินไปซ่อมแซมวิหารกลางน้ำแล้วกัน